ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

คือสองชีวิตของคนสองคนเนี่ยนะ
บอกเลยว่าผ่านมรสุมมาหลากหลายมากเลย

เรื่องเงินกู้ชีวิตต้องหลบซ่อน
จนกระทั่งพอร้องเพลงโด่งดังใช้หนี้ใช้สินจนหมดนะ
ตอนนี้มีบ้านหลังใหญ่รถหรูแล้วก็กำลังสร้างค่ายเพลงด้วย
ดูเหมือนชีวิตเนี่ยแฮปปี้สุขสบายทุกอย่างเลยนะ

น้องเจนนี่โพสต์ข้อความนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บนความโชคดีก็มักมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบเราอยู่เสมอ
และบททดสอบครั้งใหม่ของเจนนี่ลิลลี่
ก็คือการที่คุณแม่ของน้องตรวจพบว่าป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
และในหกเดือนข้างหน้านี้นะคะเธอกับน้องเนี่ยต้องเดินสายทัวร์คอนเสิร์ต
โดยที่ไม่มีคุณแม่ไปคุมก็คิดซะว่าซื้อบ้านมาไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ก็ให้แม่นอนพักผ่อนที่บ้านก็แล้วกันนะคะและต้องบอกว่าน้องเจนนี่เนี่ยเข้ม
แข็งมากเลยนะเธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสู้กับปัญหาอะไร
แต่มีอะไรเนี่ยมาเยอะมาตั้งหลายอย่างค่ะเรื่องแค่เนี้ยแม่ของเธอเนี่ย
สู้ได้สบายอยู่แล้วส่วนคนที่อยากให้กำลังใจเมื่อเจอคุณแม่นะ
ฝากบอกมาแบบนี้เอาแค่พองามพอเอาแค่พอประมาณเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
ทุกคนบนโลกจะต้องพบเจอกันนะคะไม่มีใครเนี่ยหลีกเลี่ยงได้นะคะ
พูดถึงตอนนี้นะอย่าให้อะไรมากระทบจิตใจของคุณแม่เป็นดีที่สุดค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะติดต่อไปที่น้องเจนนี่ด้วยนะคะ
ผู้จัดการส่วนตัวค่ะบอกว่าตอนนี้น้องติดถ่ายภาพยนตร์อยู่
ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์จริงๆตอนนี้คุณแม่ยังไม่ได้เข้ารับการรักษาแต่อย่างใดนะคะ
แต่คุณแม่แล้วก็น้องมีกำลังใจที่ดีมากเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของคนบันเทิงนะที่เราจะเห็นเลยว่าชีวิตเขาเนี่ย
ผ่านแบบว่ามรสุมต่างมากมายหลายอย่างนะคะแต่ว่านี่เป็นอีกหนึ่งมรสุมหลักเลยแหละ
เรื่องสุขภาพคุณแม่ที่ต้องผ่านไปให้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยคุณแม่ด้วยค่ะ ที่น้อง